มาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะมันมีคลิปคลิปหนึ่ง

เป็นเหตุการณ์ที่คุณครูคนหนึ่งลงโทษด้วยการตีนักเรียนที่ก้น
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะมันมีอย่างอื่นมามากกว่านั้น
เพราะกลายเป็นว่ามีน้องนักเรียนคนหนึ่งที่เคยจบจากโรงเรียนนี้ไปแล้วมาเปิดเผย
แล้วจะแจ้งความว่า ครูคนนี้มีการล่วงละเมิด ครับ
คือทำอนาจารย์กับเด็กนักเรียนผู้ชายมาแล้วหลายสิบคน
แต่เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
อืมเราขึ้นไว้แล้วนะคะ
การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและเราไม่แนะนำ
นี่คือวิธีการลงโทษที่บอกว่ามาจากครูคนหนึ่งค่ะ
เป็นครูสอนดนตรีของวงโยธวาทิตของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ว่ามันเป็นการลงโทษที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
ตีนี่คือฟาดชนิดที่แบบคุณดูดิเด็กอะ
ขนาดเป็นเด็กผู้ชายโตขนาดนี้ยังยังตัวสะบัดเลยอะค่ะ
พอมันเกิดคลิปนี้ขึ้นมาโรงเรียนแห่งนี้อยู่ที่
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กลายเป็นว่า
มีพฤติกรรมอื่นออกมาอีกของครูท่านนี้ว่า
มีลักษณะการล่วงละเมิดทางเพศเด็กมากกว่า สี่สิบ คนคุณ

เขาบอกในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งปีที่ผ่านมาด้วยนะข้อมูลนี้
โดยข้อมูลถูกเปิดเผยมาจากอดีตเด็กนักเรียนค่ะ
ซึ่งบอกว่าจบการศึกษาจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว
และนำข้อมูลมาร้องเรียนเพจสายใหม่ต้องรอด

เพราะมีน้องในวงโยธวาทิศที่เรียนที่นี่
ก็ถูกกระทำอนาจารเช่นเดียวกัน
โดยนี่คือตัวแทนของน้องนักเรียนนะคะ
ของโรงเรียนแห่งนี้ไปหาคุณเอกภพเหลืองประเสริฐค่ะ
แล้วก็เข้าไปพบกับทางด้านบิ๊กโจ๊ก
ให้ข้อมูลกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะ
เข้าไปพบบิ๊กโจ๊กนานกว่า ยี่สิบ นาที
ทีนี้ทางด้านของท่านรองโจ๊กเนี่ยท่านก็บอกนะคะว่า
เด็กเนี่ยอ้างนะคะยังเป็นคำกล่าวอ้างอยู่นะ

ล่วงละเมิดกระทำอนาจารย์อยู่หลายครั้ง

ซึ่งมีอายุตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี
ครูจะบังคับให้นักเรียน

และบางครั้งทำร้ายเด็กด้วยการใช้ไม้ตีอย่างรุนแรงค่ะ
เด็กไปเรียนดนตรีนะครับเรียนดุริยาง
แต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นลักษณะประจำหรอกนะครับ
นะครับนะก็เลยล่วงละเมิดทางเพศนะเด็กที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหมด
แต่เขาบอกว่ามีมาตลอดนะครับก็คนไปเรียนแล้วก็จบไปก็โดนไปเรียนจบไปก็โดนนะครับนะ

ท่านรองโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องสืบสวนเรื่องนี้กันต่อ
สั่งการให้ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี
ไปรวบรวมหาพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการหารือกับผู้อำนวยการโรงเรียน
พิจารณาแล้วสอบถามถึงพฤติกรรมของครูท่านนี้

เบื้องต้นรู้ว่าเป็นครูอัตราจ้างนะคะ
แต่ไม่ใช่ครูที่บรรจุตำแหน่งข้าราชการ
นอกจากนี้จะต้องมีการตรวจสอบไปที่ประวัติย้อนหลังของครูคนนี้ว่า

เคยสอนที่โรงเรียนไหนมาบ้าง
และมีพฤติกรรมมีประวัติในลักษณะนี้อีกหรือไม่

ปรากฏดันมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกนี่